คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
เกิดเหตุคนร้ายค่ะเป็นผู้ชายค่ะว่าเป็นทหารนะ คือตอนนั้นเนี่ยไปด้วยอาการขาดสติเลยค่ะพกอาวุธปืนประจำกายไปแล้วใช้ปืนนะคะไปจี้ล็อกคอผู้ชายพนักงานร้านสะดวกซื้อไว้เป็นตัวประกัน แล้วบอกให้พนักงานผู้หญิงเนี่ยไลฟ์สด ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ

จ่าสิบเอกพงพันธ์กุลโฮงอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นทหารสังกัดกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
เป็นผู้ก่อเหตุไปล็อกคอแล้วก็ใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ไปจี้นายนัฐกาลแหกปากอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อไว้เป็นตัวประกัน

แล้วก็บังคับให้พนักงานหญิงเนี่ย ไลฟ์สด

ทีนี้พนักงานที่อยู่ในร้านได้มีการโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจสพแม่ริมให้ช่วยหน่อย
ช่วยมาเจรจาเกลี้ยกล่อมระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินทางมา
ปรากฏว่าตำรวจสายตรวจเดินทางมาถึงก่อน
พยายามที่จะเจรจาก็เลยทำให้จ่าสิบเอกพงพันธ์วางอาวุธลง
แล้วก็ปล่อยตัวประกัน แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ ทุกคนเผลอ
จ่าสิบเอกพงพันธ์หยิบอาวุธปืนขึ้นมาจ่อยิงขมับตัวเอง
ล้มลงด้านหลังรถกระบะของตัวเองนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
แต่ตอนนั้นอาการสาหัสก็เลยมีการส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสวนดอกก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่ทหารนายนี้ค่ะทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนพนักงานชายและก็หญิงที่ ที่ตอนนั้นเนี่ยโอ้ยอาการแตกตื่นนะ
เดินทางมาที่สถานีตำรวจมาสงบสติอารมณ์
พนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าบอกว่าพนักงานที่ถูกจี้เป็นตัวประกัน
ออกเวรสักประมาณตีสี่หลังจากที่ออกเวรแล้ว
ก็ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ตัวเองทำงานนั่นแหละค่ะ
หลังจากนั้นก็มีทหารคนดังกล่าวเนี่ยขับรถกระบะมาจอดหน้าร้าน
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นลูกค้าตามปกติ จากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวค่ะ
เดินถือปืนออกมาจ่อหัวแล้วก็ล็อกคอพนักงานเป็นตัวประกันแน่นอนนะคะว่า
เหตุการณ์เนี่ยตกตะลึงกันเป็นแถวเลยค่ะพนักงาน ที่มาสับเปลี่ยนเวรตัดสินใจรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจ
ส่วนเรื่องของคดีความนะคะพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
สาเหตุที่จ่าสิบเอกพงพันธ์ก่อเหตุในครั้งนี้
จากการสอบถามผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นทราบว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน
อีกแล้วค่ะเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน
และอาจจะเกิดความเครียดขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
โดยหลังจากเกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
เดินทางมาเก็บหลักฐานเก็บ พยานต่างนี่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าต้องมีการสืบสาวเราเรื่องนะ
ว่ามันเกิดอะไรกันแน่นะคะ